ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะมีผู้ชายคนนึงนะคะขี่รถจักรยานยนต์หนีตำรวจแล้วก็ขี่เร็ว
สุดท้ายไปชนกับคุณลุงที่กำลังข้ามถนนจนคุณลุงได้รับบาดเจ็บ
ส่วนคนขี่เองเนี่ยเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
คือคลิปนี้ค่ะมีคนเอาไปโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลเขาตั้งคำถามเอาไว้แบบนี้นะคะจากเหตุการณ์ในคลิป
คุณลุงโดนรถชนจากการที่มีรถจักรยานยนต์ขี่หนีตำรวจนะคะ แล้วคนขี่รถจักรยานยนต์ที่ขี่มาเร็วหนีตำรวจเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้ว
แต่คุณลุงคนเจ็บอะใครจะรับผิดชอบคุณลุง ซึ่งในคลิปนะคะเป็นเหตุการณ์ตอนที่คุณลุงกำลังเดินข้ามถนนน่ะนะคะ
แล้วคนที่ขี่รถจักรยานยนต์หนีตำรวจมาอายุสักประมาณยี่สิบสามเนี่ยค่ะแล้วพุ่งชนร่างของคุณลุงเลย
ตัวคนขี่เสียชีวิตตรงนั้นส่วนตำรวจนะคะก็ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดนะคะ ครับ
ตัวคนเจ็บเนี่ยก็มีคนพาไปส่งโรงพยาบาล เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านต่อรวมโชคข้าวผัดปูในซอยโชคชัยสี่
ช่วงค่ำเมื่อวานค่ะ ทีมข่าวก็ถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์นะคะ อืม
เขาทำงานอยู่ที่ร้านต่อรวมโชคข้าวผัดปูครับ
เขาเล่าให้ฟังว่าคนเจ็บชื่อว่านายสำอางแก้วทิ้ง
เป็นพ่อของเจ้าของร้าน นี่ค่ะตอนนั้นโอ้โหเสียงดังสนั่นหวั่นไหว อ๋อเลยฮะ
รถตำรวจที่ไล่รถคนตายมาไล่มาแบบกระชั้นชิดคนตาย
เขาก็ขี่จักรยานยนต์หนีไปเร็วมาก อืม
ผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์หนีตำรวจ
เขาหนีเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
อ่าแต่พอเขาชนลุงเขาล้มแล้วเขาก็ตายไง
ใครจะรับผิดชอบ เออ
เสียงดังมากเลยค่ะ อืมอืม เขาขับมาเร็วมาก
ตำรวจไล่แบบกระชั้นชิดเลยไหมคะ อ่าประมาณ
เมตรค่ะประมาณนั้นทางตำรวจก็ เหมือนกับเขาเรียกไปสอบปากคำ
ค่ะ เพราะว่าเหมือนกับ อีกอีกคู่กรณีเขาก็ตายอะค่ะ เสียชีวิต
คือตอนนี้คนเจ็บก็คือขาหักสามท่อนเลยนะคะยังอยู่โรงพยาบาล
เรื่องนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปญาติของคนเจ็บเขาสงสัย
ว่าแล้วเรื่องนี้ใครจะต้องรับผิดชอบเพราะว่าคู่กรณีเสียชีวิตไปแล้ว
ตำรวจเขาก็จะมีกฎหมายเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของเขาอยู่นะ
ก็อาจต้องไปไล่หาญาติของคนขี่จักรยานยนต์ใช่ไหมว่าจะมีญาติพี่น้องหรือไม่ยังไง